คุณผู้ชมข่าวนี้อ่านแล้วก็เป็นห่วงมากจริงนะ
เรื่องผู้สูงอายุแล้วก็เป็นอัลไซเมอร์ด้วย

หลงทาง ครับ หลงทางหาทางกลับไม่เจอคุณตาคนนี้ค่ะเจ็ดสิบสองแล้ว

แล้วเดินก็คงจำทางไม่ได้นั่นแหละค่ะ

พี่เจ้าของบ้านผู้หญิงเข้าใจว่านี่คือโจร
เอาปืนมายิงเลยเสียชีวิตคาบ้าน
โอ้โหคุณผู้ชมนี่ไม่ใช่เจออุบัติเหตุ
รถชนหรืออะไรเลยนะแต่ไปเข้าบ้านคนอื่น
แล้วเจ้าของบ้านคิดว่าคือโจร
เหตุการณ์นี้ค่ะตีสองครึ่งเลยตำรวจสภมวกเหล็กที่สระบุรีได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเสียชีวิต
อยู่ที่บ้านในหมู่บ้านหนองเอี่ยวที่อำเภอมวกเหล็กของสระบุรี
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเจอคุณตาสุภาชัยโกมลกนกอายุเจ็ดสิบสองค่ะ

เก้าแผลทำไมมีเก้าแผลมันเป็นกระสุนลูกปลายคุณผู้ชม
ยิงแล้วมันกระจาย แล้วกระสุนมันไปตัดเส้นเลือดใหญ่ อืม

เจ้าหน้าที่จับกลุ่มคนยิงได้
ก็คือทางป้ารัศมีแสงอายุห้าสิบเก้าปีก็เป็นเจ้าของบ้านนั่นแหละ
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยป้ารัศมีแสงก็ได้ประกันตัวออกมานะ
เล่าให้กับนักข่าวฟังบอกว่าป้าอยู่บ้านคนเดียว

แล้วบ้านป้าอยู่กลางไร่ข้าวโพดมันก็เปลี่ยวนะหนู
คืนนั้นน่ะนะหมาป้าเลี้ยงไว้หกตัวมันเห่าดังเลยนะ
โผล่หน้ามาดูก็เห็นผู้ชายน่ะเดินอยู่รอบบ้าน
ถ้าเกิดเป็นหนูหนูอายุเท่าป้าแล้วนะ
หนูอยู่คนเดียวแล้วป้าบ้านก็เปลี่ยวแบบนี้เป็นหนูหนูไม่กลัวเหรอ
ทีนี้ป้าก็เลยเอาปืนมาขู่
แต่ว่าฝั่งผู้ชายคนนั้นน่ะเขายังเดินเข้ามาในบ้าน
แล้วมาบอกกับป้าบอกว่าจะมานอนที่นี่จะมาอยู่ที่นี่

แต่ฝั่งผู้ชายคนนั้นเขาก็ไม่เห็นกลัวเลย
เลาะไปหลังบ้านอีกป้าก็ยิงไปอีกนัดนึง
ทีนี้จังหวะนั้นเขาก็ล้มนิ่งไปกับพื้นเลย
แล้วป้าไม่ได้หนีไปไหนหรอกป้าโทรบอกลูก
ลูกชายป้านั่นแหละแล้วก็อยู่รอมอบตัวกับตำรวจ
มันก็มืดหมดก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงนี้
ซึ่งตรงนี้มันเป็นทางตันหมดมันมีอยู่ในไร่ตรงนั้นเป็น
มันไปไหนไม่ได้มันอยู่ในบ้านของเรา
แล้วจากตรงนู้นเข้ามา
เห็นทางไหมล่ะคะมันเป็นป่าลกแล้วเป็นเปี่ยว
เข้ามาระยะห่างบ้านคนเป็นกิโล
กลัวอยู่แล้วซึ่งกลัวมานานก็ระวังก็ระวังอยู่แล้วไง
กลัวก็ไม่กลัวเขาก็เดินเข้ามา
เขาก็ยังเดินเข้ามาอีกเข้ามาค่ะ
ไม่เคยรู้จักกันเลยไม่เคยเห็นเขา
แล้วก็ตีสองครึ่งอะตีสอง
คุณผู้ชมอ่านข่าวนี้แล้วก็มันก็หลายความรู้สึกไปหมดเลยอะเนาะ
เพราะว่าเสียงป้าขนาดให้สัมภาษณ์ป้ายังเสียงสั่นอยู่เลย
ป้าไม่ได้แบบรัวยิงนะตอนแรกยิงขู่ไปก่อน
แล้วเขายังไม่หยุดแล้วป้าก็ไม่รู้จักเขาเลย
เขาก็ยังเดินเข้ามาอีกป้าก็ต้องยิงเพื่อป้องกันตัว
ป้าก็ไม่ได้กะว่าเขาจะตายไงยิงตรงขาตรงสะโพกอะ
ทีนี้ตัดมาดูบรรยากาศงานศพของคุณตา
วัยเจ็ดสิบสองปีหน่อยค่ะจัดขึ้นที่วัดหนองเอี่ยวนะคะ
แล้วก็ไปเจอลูกชายของคุณตาอายุสามสิบแปดปี
คุณวิชชนาธโกมลกนกค่ะ
เล่าให้ฟังลูกชายยังร้องไห้อยู่เลยดูสิ
บอกว่าพ่อผมมาป่วยเป็นอัลไซเมอร์มาสามปีแล้ว
แต่คือพ่อผมเป็นอัลไซเมอร์แต่ก็ยังช่วยเหลือตัวเองได้นะ
แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่พ่อผมหลงเดินออกไปที่บ้านคนอื่น
แล้วหลังจากเกิดเหตุทั้งหมดขึ้น
ผมได้คุยกับฝั่งคุณป้าผู้ก่อเหตุแล้วผมไม่ได้ติดใจหรอก
แล้วผมเชื่อว่าดวงวิญญาณของพ่อก็คงจะไม่ได้ติดใจเหมือนกัน
เพราะว่ามันเป็นไปได้อยู่แล้วแหละ
ที่พ่อหลงเดินไปในบ้านเขา
เขาผู้หญิงมีอายุแล้วแล้วอยู่บ้านคนเดียวก็คงตกใจ
แต่ประเด็นที่ผมติดใจเนี่ยนะก็คือระยะเวลาหลังเกิดเหตุ
กับช่วงเวลาที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุมันดูนานไปหน่อยหรือเปล่า
คือผมมองว่า ถ้าเกิดว่า แจ้งเร็วกว่านี้
ตำรวจอาจจะช่วยชีวิตพ่อผมได้ทัน อืม
เป็นไปได้ที่ที่คุณพ่ออาจจะ เดินเข้าไปในในบริเวณบ้านเขาอย่างเงี้ยครับ
ผมคิดว่าเป็นไปได้แต่ว่าเหตุการณ์จริงผมไม่ทราบจริง
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังประมาณว่าคุณพ่อมาที่บ้านแล้วก็พยายามจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับ

ผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงแต่ผมตัวผมเองผมไม่ได้ คือไม่ได้ติดใจ
ก็ต้องขอโทษเขาด้วยซ้ำที่คุณพ่อไปทำให้ยุ่งยากอะไรอย่างนี้ครับ
ตัวผมเองก็ไม่ได้ถือโกรธแค้นอะไร
แล้วผมเชื่อว่าคุณพ่อเองก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ติดใจว่าเป็นเป็นความโกรธความแค้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงต้องไปคุยกันละค่ะ
เรื่องของการเยียวยาอะไรยังไงไหมนะ
เพราะว่าตำรวจเองก็แจ้งข้อหาฝั่งทางคุณป้าที่ยิงไปสองข้อหา
ฆ่าคนตายโดยเจตนากับข้อหาครอบครองอาวุธปืน
แต่ว่าตอนนี้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
เพราะว่าญาติของคุณป้ายื่นหลักทรัพย์สามแสนประกันตัวคุณป้าออกไปนะคะ